คุณผู้ชมคะตั้งแต่เห็นเรื่องนโยบายให้ต่างชาติ
มาซื้อที่ดินแลกการลงทุนในประเทศ
หลายคนบอกว่าโอ้โหจะรอดไหม
ซึ่งมีเสียงวิภาควิจารณ์เยอะมีเสียงคัดค้านเยอะค่ะ
ล่าสุดนี่รัฐบาลเห็นว่าจะยอมยอมถอยเสียงอ่อนลงแล้วนะ
เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้พร้อมกันในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

เห็นหัวข่าวนี้แล้วก็คงอย่างที่คุณน้ำแข็งบอกไปเมื่อสักครู่
นโยบายนี้คงไปไม่รอด
บิ๊กป๊อกรัฐมนตรีมหาดไทยยอมถอย
หนีขายชาติล้มมติเปิดซื้อที่ดิน
ชงคอลโมถอนเรื่องวันอังคารนี้
เผยบิ๊กตู่กังวลเสียงวิจารณ์
อันนี้ก็ ถ้าไปไม่รอดก็แปลว่าลบล้มเลิก พับกันไป
เพราะว่าคำว่าขายชาติเนี่ยมันมาแรง

จะอธิบายว่ามันไม่ได้มีการขายชาติ
มันมีรายละเอียดที่เป็นประโยชน์เยอะ
แต่ว่าถ้าพูดกันบนเวทีการเมืองเนี่ย
คำว่าขายชาติมันกลบอะไรหมดล่ะครับ
ฉะนั้นถ้าดึงดันต่อไปก็น่าจะมีปัญหา

นักวิชาการ นักเศรษฐศาสตร์หลายคน
ก็ออกมาบ่นว่ามันน่าเสียดาย
จริงเรื่องนี้เนี่ยในไส้ในเนี่ย
มันมีเรื่องดีที่ผลผลประโยชน์
กับประเทศชาติเยอะในแง่ของ
การที่จะดึงเงินเข้าประเทศ
ในภาวะที่เราเป็นแบบนี้

ในภาวะที่เงินเข้าประเทศเนี่ย
มันมีปัญหาเกือบทุกเครื่องยนต์
แต่ว่าถ้าวัดดูแล้วเนี่ย
ระหว่าง ชั่งน้ำหนักกันแล้ว
ระหว่างเดินหน้าต่อกับถอยหลัง
ก็คิดว่าน่าจะถอยหลังดีกว่า

จริงแล้วมันมาผิดที่ผิดเวลา
นโยบายที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่
เหล่านี้มันควรจะเป็นนโยบายที่
ประกาศออกมาตั้งแต่เป็นรัฐบาลใหม่
ใหม่
แต่นี่มาคิดแล้วมาประกาศออกมาตอนรัฐบาลจะอยู่ครบเทอม
รัฐบาลที่อยู่ท้ายๆจวนจะครบเทอม
รัฐบาลที่อยู่ครบจะครบเทอมอยู่แล้วเนี่ย
เอาอะไรมาก็ฟังไม่เข้าหูหรอกครับ

ฉะนั้นสุดท้ายขึ้นมาก็จะไปไม่รอด
แต่ประเด็นที่ผมอยากจะหยิบมาขีดเส้นใต้วันนี้
มันเป็นประเด็นเรื่องที่แนวแนวเศรษฐกิจ
มีผู้ฟังรายการคนหนึ่ง โทรมาหาผม
เขาบอกว่าเขาอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละ
แล้วประเทศที่เขาอยู่เนี่ยเขาได้เห็นวิธีการดึงเงินเข้าประเทศอีกเรื่องหนึ่ง
คือ ฝรั่งมาถ่ายทำภาพยนตร์ ในประเทศนั้นเนี่ยเยอะมาก

เพราะว่าประเทศเขาเนี่ยเปิดช่องทางมีแรงจูงใจให้ ฝรั่งมาถ่ายทำภาพยนตร์
แม้กระทั่งฉากที่เป็นประเทศไทยในเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นบางกอกเป็นไทยแลนด์นี่แหละ

แต่ว่าเขาก็อุตส่าห์ไปสร้าง บรรยากาศสร้างสิ่งแวดล้อมสร้างบ้านเรือนให้ดูลักษณะเป็นไทยๆ
แล้วถ่ายทำกันในต่างประเทศ เพราะอะไรเพราะในต่างประเทศเนี่ยเขามีแรงจูงใจ ให้ฝรั่ง กองถ่ายไม่ว่าชาติไหนก็ตามแต่เถอะครับ
ที่ไปถ่ายทำเนี่ย มีแรงจูงใจมากขึ้น เขาถามว่าทำไมบ้านเราไม่คิดเรื่องนี้
ผมก็ไปดูข้อมูลเก่าเก่า มีนะครับ เมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ย
รัฐบาลเคยประกาศเป็นมาตรการส่งเส
ริม การถ่ายทำภาพยนตร์ท่องเที่ยวในประเทศไทย
เป้าหมายหลักก็คือนี่แหละเพื่อสร้างแรงจูงใจในการเลือกไทยเป็นสถานที่ถ่ายทำ
มาตรการที่ออกมาก็เช่น

ถ้าหากมีการถ่ายทำและใช้จ่ายในประเทศห้าสิบล้านขึ้นไปจะได้สิทธิประโยชน์เงินคืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์
บวกกับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมเลือกรวมได้ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่ว่าการจ้างบุคลากรหลักของไทยเป็นคณะการถ่ายทำ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวภาพยนตร์ที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวและวัฒนธรรม
หรือทำให้ประเทศไทยมีภาพลักษณ์ที่ดีเอาจะคืนให้อีก สองเปอร์เซ็นต์
ถ่ายทำในจังหวัดเมืองรองอ้าวคืนให้อีก สามเปอร์
ถ่ายทำในไทยก่อนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาหกห้า
และใช้จ่ายในไทยร้อยล้านขึ้นไปเนี่ยคืนให้ห้าเปอร์เซ็นต์
อันนี้ก็ ก็เพื่อจะดึงดูดผู้สร้างรายใหญ่ ให้นำเงินเข้ามาถ่ายในประเทศไทย
ซึ่งมีข้อมูลว่า ตอนนี้ รอคิว ที่ที่เขาตั้งท่าจะเข้ามาเนี่ย
มีเป็นร้อยร้อยเรื่องแล้วนะครับ เพราะต้องต้องส่งบทมาให้ดูก่อน
แต่มาตรการนี้ ยังไม่มีเรื่องที่กองถ่ายภาพยนตร์ เขา เรียกร้องกัน
คือในบางประเทศเนี่ยเขาเว้นภาษี นักท่องเที่ยวนักนักแสดง คนที่เป็นแม่เหล็กคนสำคัญสำคัญ
เช่นเป็นพระเอก แล้วเรื่องนั้นเนี่ยพระเอกต้องเป็นคนนี้
พระเอกก็จะต่อรองว่าถ้ามาไทยเขาไม่มา เพราะภาษีเยอะ
แต่ถ้าไปมาเลเข้าไปไปเวียดนามเข้าไป เพราะมาเลกับเวียดนามไม่มีภาษี
กองถ่ายก็ต้องตามใจสิครับ เพราะเขาเป็นพระเอกกองถ่ายก็ต้องไปลงทุนสร้างฉากสร้างบ้านสร้างกระต๊อบ
ทำให้เหมือนว่าเป็นแผ่นดินไทยแต่ไม่ใช่เมืองไทย แล้วไปถ่ายทำกันที่นั่น
อันเนี้ย เขาบอกว่าถ้ากระทรวงคลังยอมงดเว้นภาษี ดาราที่เป็นแม่เหล็ก ให้เขายอมมา แสดงถ่ายทำในประเทศไทยเนี่ย
เราไม่ได้ภาษีจากดาราแต่เราจะได้ภาษีในภาพรวมเพราะอะไรครับ
เพราะประเทศไทยจะมีนักท่องเที่ยวเติมเข้ามาอีกเยอะ

เวลาดูหนังฝรั่งแล้วอยากไปประเทศนั้นประเทศนี้ตามรอยหนังฝรั่ง
เพราะเขาถ่ายวิวมาให้ดูสวย
ไปถ่ายที่ไหนประเทศไหน คนก็แห่กันไปประเทศนั้น
ประเทศเราก็เคยมีนี่ครับ
กอตะปูอะเมื่อกี้เห็นภาพเห็นภาพอยู่แวบๆเอามาให้ดูอีกทีก็ได้
ก่อตะปูที่พังงา อันนั้นก็เพราะว่า
เกาะนี้เกาะเล็กๆเนี่ย เนี่ยเป็นแท่งๆขึ้นมาเล็กๆเนี่ยใครไปพังงาก็อยากไปตรงนี้
หรืออ่าวฮาลองเบที่เวียดนามแต่ก่อนไม่มีใครสนใจไปเที่ยว
หลังจากนั้น ถ้าใครไปเวียดนามก็ต้องไปอ่าวฮาลองเบ
ที่หนังใหญ่ใหญ่ไปถ่ายพอหนังถ่ายมาเนี่ย
จากการถ่ายหนัง ฉะนั้นตรงนี้มันคุ้ม
ถ้าทางราชการไทยเห็นว่า เราผ่อนปรนเรื่องภาษีให้เขา
ดาราดังๆที่เป็นแม่เหล็กพระเอกนางเอกยอมมาถ่ายทำในบ้านเรา
หนังออกมา เขาถ่ายวิวสวยๆไปถ่ายที่โน่นที่นี่ สวย
คนก็อยากตามมาเที่ยวเพราะในหนังมันบอกนี่ว่านี่คือบางกอกไทยแลนด์
อันนี้ครับผมคิดว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่อยากให้พิจารณา
กรมสรรพากรอาจจะขาดรายได้ที่เข้ากระเป๋ากรมสรรพากรโดยตรง
แต่ประเทศจะมีรายได้จากการท่องเที่ยว พอการท่องเที่ยวคึกคักโรงแรมก็ได้
ร้านอาหารก็ได้กิจกรรมต่อเนื่องกับการท่องเที่ยวได้หมด
ได้กันทั่วหน้า ก็จึงอยากจะบอกว่า วันนี้หยิบเอาเรื่องนี้มาพูดเพราะว่าใน
ไหนถ้าโครงการ ขายที่ดินให้ฝรั่งล้มพับไปแล้วเนี่ยเอาเรื่องนี้มาดูแล้ว
รับรองได้ว่าประเทศไทยเนี่ย จะมีการส่งเสริมการท่องเที่ยว นายกรัฐมนตรี
รัฐบาลจากนี้ไปจะเป็นใครไม่รู้ แต่ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นรัฐบาลที่หาเงินเป็น
หาเงินเก่ง เรื่องอื่นเอาไว้ก่อน เอาคนที่หาเงินเก่งหาเงินเป็นก่อน
คนหาเงินเก่งหาเงินเก็บเป็นเนี่ยเขาจะคิดเรื่องหาเงิน แต่ถ้าหาเงินไม่เป็น
เอาแต่ใช้เงินเอาแต่แจกเงินไปไม่รอดครับ นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะโอ้โหเป็นตัวอย่างที่เห็นชัดเหมือนกันนะค่ะ